เดี๋ยวนี้เนี่ยหมาเนี่ยไปขย่ำไปกัดเจ้าของ

ที่ชนบุรีครับเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
คือสองพี่น้องนี้เขาเลี้ยงพิษบู
ปรากฏว่าไอ้พิษบูเนี่ยมันจะไปกัดเพื่อนบ้าน
พอจะไปกัดเพื่อนบ้านสองคนนี้ก็ไปช่วยกันห้าม
มันคงโมโหหมายถึงหมาน่ะ
มันกลับมากัดพี่น้องสองคนนี้เลย

นี่แหละครับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยศิลธรรม
สมาคมบ้านบึงโอ๊ยนอนร้องโอดโอยแบบนี้เลย
รับแจ้งว่ามีคนโดนสุนัขกัดได้รับบาดเจ็บอยู่ในบ้านเลขที่ สองสองสามทับสี่ หมู่แปดตำบลคลองกิ่ว
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีครับ รีบไปช่วยเหลือเลยไปเจอคนเจ็บสองราย
นอนร้องควนคลางอยู่ในบ้านแบบที่คุณเห็นเมื่อสักครู่นี้
นี่แหละฮะมีนางสาวดวงตาวันนุรัติอายุสี่สิบปีนอนกองอยู่ที่พื้น
ต้นแขนขวาของเธอถูกกัดเวอะ นะแล้วก็ตามแขนยังมีรอยเขี้ยวเป็นจ้ำเป็นจ้ำ
จ้ำหลายจุดนะคุณผู้ชมครับห่างออกไปไปเจออีกคนนึงคนที่เป็นพี่ชาย
นายวิชาคงประเวทอายุสี่สิบสามปีท่านนี้เห็นไหมฮะนอนร้องคลวนคลางอยู่เหมือนกัน
ด้วยความเจ็บปวดครับมีบัตรแผลถูกกัดที่ข้อมือทั้งสองข้าง
คงดึงมันอะคุณนะฮะ
กู้ภัยเนี่ยเร่งประถมพยาบาลเลยแล้วก็เอาคนเจ็บทั้งสองคน

นายรุ่งอาทิตย์สุระสรางอายุขอไปห้าสิบปีครับ
ท่านนี้เป็นสามีของนางสาวดวงตาที่นอนเจ็บเมื่อสักครู่
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนของนายวิชามาหาที่บ้าน
พอมาหาปั๊บเจ้าหวาน
คนมาบ้านมันเห่าครับแล้วทำท่าจะเข้าไปกัดเขานายวิชากับนางสาวดวงตา

ก็ช่วยกันเข้าไปห้ามนะฮะแล้วก็ดึงนะครับ ดึงเจ้าหวานเนี่ยออกมานะฮะเจ้าหวานมันโมโห แล้วไล่กัดทั้งสองคน
พี่กับน้องขออภัยคนเล่าเนี่ยเป็นสามี
พี่กับน้องคนนั้นโดนกัดแบบที่เห็นไปครับ
เดี๋ยวผมหา นั่งลงลูก

ไม่เคย มัน

เข้าไปห้ามไปห้ามมันก็กระโดดฟ้าคนเลย

ก็คือว่ามีคนนอกเข้ามาก่อน แล้วก็ยังไงนะฮะ ใช่

ไปห้ามปุ๊บมันโมโห
ผมก็เลยซัดเจ้าของ
เมื่อกี้ก๊อฟสันนิษฐานว่าอากาศคงร้อน

ช่วงนี้มันเป็นมันมีบ่อยมากเลยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
นายรุ่งอาทิตย์ก็ยังบอกอีกว่า
เจ้าหวานหมาตัวนี้นะฮะ
เขากับภรรยาเนี่ยเอามาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กนะครับ
แต่ว่าหลังเกิดเหตุหลังเกิดเหตุนี้
เดี๋ยวเมียหายกลับมาต้องคุยกับเมียแล้วล่ะ
จับเข่าคุยกันว่าจะเอายังไงดี

เมื่อกี้เห็นไหมครับคุณรุ่งอาทิตย์เขาบอกว่า

แล้ววันนั้นจำได้ไหมคนที่เขาเป็นกูรูหมาพิษบู
เขาบอกว่าถ้ามันเคยกัดคนแล้วแล้วก็เดี๋ยวมันจะกัดอีก
ใช่คุณศึกษาใช่ไหมคะ
นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ นี่แหละ แล้วจะบอกว่า

ใช่คือมันไม่เคยกัดไม่ได้แปลว่าอนาคตมันจะไม่กัดใช่ไหมคะ
มันเป็นสัญชาตยานของมันอันนี้เราต้องยอ่ มรับใช